โอ้โหเพราะว่าของกินที่จะนำมาเสนอ

แต่ใหญ่เป็นกระมังเพราะมันชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวกะละมัง

กระมังเล็กสุดที่เคยเห็นก็ซักผ้าได้อยู่นะ
นี่ก็ซักผ้าได้เหมือนกันแต่เขาเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวครับ

โอ้โหนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวกระมังซึ่งก็มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแม่ปูครับ
อยู่ตรงกลางซอยโรงเรียนเลยพิทยาครับเขตเทศบาลเมืองเลยนะ
นักชิมเขาบอกว่าให้เยอะแถมยังอร่อย

ราคาเท่าก๋วยเตี๋ยวชามทั่วไปแต่ได้เป็นกระมัง

ส่วนเจ้าของร้านนะครับเขาชื่อว่านางบุญเรืองศรีทุมสุกอายุ สี่สิบห้า ปีครับ
เล่าว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาอยู่ที่นี่นะขายอยู่ในโรงเรียนเลยพิทยานะครับ
ขายมาหลายปีแล้วล่ะจนออกมาเปิดร้านขายอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
ก็บอกว่าเป็นต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะแห่งแรกของจังหวัดเลย
ไม่มีสาขาที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มานั่งกินจะเป็นนักเรียนนักศึกษาชาวบ้านทั่วไปแหละครับ
ซึ่งจะเปิดร้านขายตั้งแต่ในเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุดครับ

มาดูนี่เลยก๋วยเตี๋ยวกระมังของร้านนี้
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำตก
แล้วก็ใช้ภาชนะเป็นกระมังขนาดสิบสองนิ้วอย่างที่เห็นถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่มากทานคนเดียวนี่จุกไปสามวันนะ
แน่นอน กินแล้วอิ่มอิ่มยาวเลยแหละ
ส่วนเครื่องปรุงก็มีนี่นะเนื้อหมูเครื่องในลูกชิ้นไข่ผักใส่อย่างละหนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพี
ทัพพีฟังไม่ผิดหนึ่งทัพพีครับ
น้ำซุปก็เป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะครับ
ชามละยี่สิบห้าบาทพิเศษสามสิบบาทเท่านั้นเอง
และยังมีผักสดใส่ตระก้าให้ลูกค้าอีกหนึ่งชุดใหญ่

ขอกลืนน้ำลายแป๊บนึงนะคุณ
เขาบอกว่าวันหนึ่งนะขายอยู่ได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กระมังต่อวัน
กำไรอยู่ที่กระมังละสิบบาทพออยู่พอเพียง
ก็อาศัยปริมาณ ให้เยอะนี่แหละ

เห็นใจนักเรียนรวมไปถึงมนุษย์กินเงินเดือน
ก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวให้ปริมาณที่ใหญ่แล้วก็เยอะ
เพื่อให้กินอิ่มในราคาที่ประหยัดครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่ากินคนละกระมังเนี่ย
กินกันไม่หมดล่ะ ส่วนใหญ่กินแล้วเหลือ
แล้วก็ตั้งแต่ขายมาเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่า
ยังไม่เคยเห็นลูกค้าสั่งกินเกินสองกระมังเลย

แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ถ้าคุณลูกค้ามาเป็นกลุ่มเนี่ยนะสิบคน
จะแถมให้อีกหนึ่งกระมัง
คือกระมังเดียวก็กินไม่หมดแล้วไหม
หรือว่าถ้ากินสองกระมังหมดนะ

ผมจะไปกินแล้วก็เอาข้าวไปด้วย
กินมันให้อิ่มไปทั้งมื้อเลย

ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น

โอเคเขาก็จะเอากระมังคว่างคุณกลับมา
มาต่อกันที่เรื่องราวของของกินกันอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะสำหรับ

ดิฉันก็จะพาไปดูของกินราคาย่อมเยาว์

และที่สำคัญนะคะเขาลดภาวะโลกร้อน
ด้วยการใช้ใบตองเป็นภาชนะในการใส่ข้าวต้ม
ไม่ได้ใช้ดิฉันนะจ๊ะไม่ได้ทองไม่รั่วจะเป็นยังไง

รั่วแน่นอน นั่นสิเนอะ

ไหนไหนขอดูหน้า ภาชนะใส่ข้าวต้มหน่อยนะ
ร้านนี้เขาขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีค่ะ
เจ้าของร้านก็ชื่อนางประจิมจันแรมหรือว่ายายแป๋วอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
เข็นรถเข็นขายอาหารแล้วก็ข้าวต้มอยู่ในตลาดแห่งนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ยายแป๋วเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าสั่งข้าวต้มก็จะตักใส่ถ้วยโฟมหรือว่าถุงพลาสติกมาตลอด
เมื่อไม่นานมานี้ดูทางทีวีพบว่ามีการรณรงค์ให้งดใช้กล่องโฟม
เพราะว่าทำให้โลกร้อนรวมไปถึงมันมีสารด้วยนะ
ถ้าใส่ของร้อนเนี่ยจึงได้นำใบตองมาเย็บเป็นกระทง
ลองใส่ข้าวต้มดูเพราะว่าที่บ้านเนี่ยปลูกกล้วยไว้หลายต้นนะคะ
นี่แหละแบบที่เห็นนี้ปรากฏว่ากระทงใบตองสามารถใช้งานได้ดี
ไม่รั่วซึมแถมประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วย
ก็จึงเปลี่ยนมาเป็นถ้วยเปลี่ยนจากถ้วยโฟมและถุงพลาสติก
หันมาใช้กระทงใบตองแทนแล้วก็ขายเรื่อยมา
โดยขายในราคาเพียงกระทงละสิบบาทเท่านั้น
ถูกและดีและลดโลกร้อนด้วย

ใช่และเมื่อลูกค้าเห็นนะคะก็พากันมาอุดหนุนเป็นจำนวนมากเลย
เพราะว่าเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี
แล้วก็บอกว่าข้าวต้มและกับข้าวของร้านยายแป๋วเนี่ยอร่อยมากด้วย

แต่ว่าเวลาทานข้าวต้มเนี่ย
อย่าลืมนิด นึงนะคะเป่าก่อนด้วยทำไม

ชัวร์อยู่แล้วใครไม่เป่านี่ก็ปากพองกัน
เออแต่ว่าเป็นไอเดียดีที่สำคัญมันไม่รั่วจริง

แต่ถ้าเป็นใบอื่นอาจจะเป็นใบเล็กที่สารกันอาจจะมีรูรั่วได้

คุณผู้ชมครับจะพาไปดูที่จังหวัดอุทัยธานี
เขาบอกที่นั่นเนี่ยโอ้โหลวดลายเนี่ย

แถมมีราคาที่สูงอีกด้วย

บอกสองหมื่นบางผืนเนี่ยสูงถึงประมาณแสนเลยทีเดียว

ผ้าไหมคลุมไหล่สีดำลายนาคสิบหกเสียน
มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ถูกถักทอขึ้นจากกลุ่มสตรีทอผ้าไหมลายโบราณบ้านโคกหม้อ
ตำบลโคกหม้ออำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ที่คิดค้นลวดลายขึ้นมาใหม่

ทายาทศิลปหัฐกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ
หรือสสปประเภทศิลปหัฐกรรมเครื่องทอ
ทายาทรุ่นที่สามของคุณศรีนวลอินปนาม
ที่พัฒนาออกแบบสีสันและลวดลายใหม่

จนสามารถสร้างเป็นแรนแต้มตะกอได้

มีการพัฒนารูปแบบและสีสัน

ทั้งลายหงสี่ทิศลายนาค
และอื่นอีกมากมายที่เป็นลวดลายเดิม
ทำให้มีรูปแบบที่แปลกตา

ไม่แข็งกระด้างเมื่อยามสวมใส่
จนเป็นที่ได้รับความนิยมของตลาด
ทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างมาก
ถึงแม้ผ้าของที่นี่จะมีราคาสูง
คือเริ่มต้นตั้งแต่ผืนละ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สี่แสน บาท

มีความประนีตสวยงามเป็นเอกลักษณ์

ที่คัดสรรมาอย่างดีของผู้ผลิต
ทำให้ปัจจุบันมีออเดอร์สั่งจองล่วงหน้าไปแล้วถึง
ปี เปลี่ยนวัตถุดิบเปลี่ยนรูปแบบ
แต่ใช้วิธีการทอแบบเดิม

แต่ว่าบางผืนนี้ละเอียดมากกว่าเดิม
แต่ว่าใช้เทคนิคเขาเรียกอะไรนะ
ประสบการณ์ทำงานแล้วก็วิธีการทำงานแบบเดิม

ต้องเริ่มจากอย่างนี้ครับลองผิดลองถูกว่า
ในบางอย่างเนี่ยเวลาเราคิดงานออกมาเนี่ย
เราเริ่มจากที่เราอยากได้อะไร
เราอยากได้ลายอะไรอยากได้สีอะไร

แล้วก็เอาประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยค่อยๆมาทำ

จริงพี่ใช้เทคนิคการทำผ้าจกเป็นหลัก
ในการทำงานคือแบรนด์ของแต้มตะกรเนี่ย
เริ่มต้นเนี่ยที่ที่งานโบราณของเราเนี่ย
ลูกค้าจะชื่นชอบผ้าจกของที่นี่

มันมีความละเอียดปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเอา ความอะไรนะ
คุณลักษณะพิเศษอันนั้นเนี่ยมาต่อยอด

มีต้นกำเนิดมาจากชาวลาวคลั่ง
ที่อพยพมาจากประเทศลาว
ตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดอุทัยธานี

มัดหมี่ให้กับลูกหลานมาจนถึงปัจจุบัน
โดยเอกลักษณ์ของผ้าสิ้นไหมตีนจกของชาวลาวคลั่ง
คือการทำผ้าสิ้นตีนจกของผู้หญิง
ซึ่งเป็นผ้าที่ใช้สวมใส่ในงานพิธีต่าง

เป็นผ้าที่ใช้เทคนิคการทอผ้าจกหน้ากว้างแบบสองตะเข็บ

ซึ่งแตกต่างจากผ้าจกของที่อื่น
ที่จะทอจากทางยาวมีตะเข็บเดียว
ทอผ้าจกบ้านโคกหม้อจะต้องใช้ความชำนาญสูงมากในการทอ
นอกจากนี้วิธีการมัดหมี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มสตรีที่นี่
คือการใช้เทคนิคการแต้มด้วยสีลายผ้าที่มัดไว้
หรือเรียกว่าการแต้มตะกอ
ผู้ที่แต้มจะต้องใช้ความชำนาญมาก
และลวดลายมัดหมี่ของที่นี่ต้องเป็นลายใหญ่เท่านั้น

และใช้มือขยี้สีเพื่อให้กระจายไปทั่ว
จึงไม่สามารถทำมัดหมี่ให้เป็นลายเล็กได้
ซึ่งการมัดหมี่ดังกล่าวนี้แตกต่างจากการมัดหมี่ทั่วไป

ของผ้าไหมมัดหมี่บ้านโคกหม้อที่ยังคงอนุรักษ์ไว้
ในเรื่องของวิธีการดำเนินงานของแต่ละที่
อยากจะฝากไว้ว่าให้หา

เพื่อให้รับรู้ในสิ่งที่ช่างฝีมือทำ
แล้วก็เสริมต่อให้เป็นกำลังให้เป็นช่างฝีมือในรุ่นถัดไป
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นช่วงหนึ่ง

ว่ายุคนึงที่เรามีช่างฝีมือเยอะ

ซึ่งมีไม่กี่คนที่จะมามารองรับช่างฝีมือรุ่นก่อน

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้บอก
คือบอกต่อสู่ลูกหลานหรือผู้ที่สนใจ

นะครับให้มีช่างฝีมือเนี่ยมาชดเชย
ให้อยู่คู่ของสังคมไทยเราต่อไปครับ

ผ้าไทยพื้นถิ่นที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว
สะท้อนให้เห็นถึงความชาญฉลาดของบรรพบุรุษ
ที่ได้คิดค้นลวดลายต่างไว้อย่างงดงามและปรานีต
รวมถึงเทคนิคต่างๆที่ถักทอลงบนผ้า
แฝงไปด้วยการเชื่อมโยงถึงประเพณี
วัฒนธรรมความเชื่อและการดำรงชีวิตของผู้คน
จนทำให้ผ้าของที่นี่ได้รับการยอมรับ

กลายเป็นสินค้าระดับพรีเมียม
ที่คนรักผ้าไหมต้องการครอบครอง

และต่อลมหายใจของช่างทอผ้า
ให้มีพลังที่จะสืบสารงานศิลป์ชิ้นนี้ต่อไป
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่น
ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะที่มีการสืบสาร

ก็หาคนที่จะมาสืบทอดได้ยากแล้ว

ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งของหรือว่าผ้าต่างเหล่านี้เนี่ย
มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นยิ่งนานวันเนี่ยยิ่งเพิ่มมูลค่า

ใช่แล้วคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ
ติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวดีกับปตท.
มีประโยชน์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันใช่แล้วรวมไปถึง
ช่วงนี้นะคะ พักกันสักครู่เดียวก่อนเพราะว่าช่วงหน้าเรื่องราวสนุกๆรออยู่อีกเพียบเลยค่ะครับ ช่วงเล่าเรื่องป่า สนับสนุนโดยปตท สวัสดีครับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ
ในขณะที่ผมเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ
ต้องบอกเลยว่าต้นไม้แนวร่มลื่น

มีการบุกลุกทำลายป่าไม้กันอย่างต่อเนื่องครับ
การที่ป่าไม้ถูกทำลายไปนะฮะก็เลยทำให้เกิดภัยแล้งครับ
และที่สำคัญครับต้นน้ำลำทานเนี่ยก็ถูกทำลายไปด้วยครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปัญหาสำหรับการประกอบอาชีพทางการเกษตรนะฮะ
ที่สำคัญเป็นปัญหาสำหรับปวงชนชาวไทยทุกคนด้วยครับ
ในขณะนี้ประเทศไทยมีผืนป่าไม้เหลือน้อยลงทุกวัน
การปลูกป่าทดแทนเป็นแนวทางทฤษฎีในการพัฒนาป่าไม้
เนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ได้พระราชทานในการปลูกป่าทดแทนเพื่อคืนธรรมชาติ
การปลูกป่าทดแทนพระองค์ท่านทรงกล่าวถึงการปลูกป่าสามอย่าง

การปลูกป่าตามแนวทางนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ

เป็นการปลูกไว้ใช้สอยพันไม้ที่ปลูกจึงควรเป็นไม้โตเร็ว
ซึ่งประโยชน์ที่ได้คือใช้ตัดกิ่งมาทำฟืนเผาถ่านก่อสร้างและงานหัตถกรรม
การปลูกป่าอย่างที่สองเป็นการปลูกป่าไว้ใช้เป็นผลรับประทานได้
แต่ต้องปลูกให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และก็สิ่งแวดล้อม
การปลูกป่าอย่างที่สามครับเป็นการปลูกป่าไว้ใช้เป็นฟืน
จะต้องมีการปลูกทดแทนและระบบหมุนเวียน
เพื่อจะช่วยให้มีฟืนไว้ใช้ตลอดเวลา
ส่วนประโยชน์ที่สี่นั้นเป็นผลพลอยได้จากการปลูกป่าทั้งสามชนิด
ที่สามารถช่วยอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารได้
นอกจากนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระราชทานคำแนะนำนะครับในการปลูกป่าทดแทน
ตามสภาพภูมิศาสตร์และสภาพสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม

การปลูกป่าทดแทนในพื้นที่ป่าไม้
ถูกบุกลุกแพ่วถางและพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม
เพื่อทำให้เกิดความชุ่มชื้น สอง การปลูกป่าทดแทนตามไหล่เขาที่จะต้องปลูกต้นไม้หลาย ๆ ชนิด เพื่อให้ได้ประโยชน์อเนกประสงค์
การปลูกป่าทดแทนบริเวณต้นน้ำบนยอดเขาและเนินสูง สี่ ให้มีการปลูกป่าที่ยอดเขา
เนื่องจากสภาพป่าบนเขาที่สุดโทรม
จะส่งผลกระทบต่อลุ่มน้ำตอนล่าง
ปลูกป่าบริเวณอ่างเก็บน้ำหรือเหนืออ่างเก็บน้ำ
ที่ไม่มีความชุ่มชื้นที่ยาวนานพอ
ปลูกป่าเพื่อพัฒนารุ่มน้ำและแหล่งน้ำ
เพื่อให้มีน้ำสะอาดไว้สำหรับบริโภค
ปลูกป่าเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น
โดยให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการปลูก
แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้

เพื่อให้เป็นการเพิ่มที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ป่า

หากคนไทยทุกคนนะฮะลงมือทำอย่างจริงจังโดยเดินตามแนวทางพระราชดำริของพระองค์
ท่านนะครับ คนไทยทุกคนฮะจะสามารถสัมผัสได้ถึงธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ อย่าลืมนะครับ ดูแลรักษาธรรมชาติรอบๆตัวคุณให้คนรุ่นต่อไปในอนาคต วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดย